พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่นะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ถูกคนร้ายซุ่มยิงจนเสียชีวิตนะคะคือพอตรวจสอบรอบรอบข้างข้างผู้เสียชีวิตเนี่ย
มียาเสพติดอยู่หลายอย่างมากก็เลยคาดว่ามันอาจจะเป็นปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เช่นขัดแย้งเรื่องของค่ายาเสพติดหรือไม่อย่างไรตำรวจก็เลยตั้งปมนี้ไว้เป็นหลักนะคะ
ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่แคร่หลังบ้านกำลังนั่งดื่มใบกระท่อมอยู่เลย
แล้วก็มียาเสพติดอยู่ที่ตัวมียาบ้ามีอะไรด้วยเนี่ยค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลลำทับจังหวัดกระบี่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุขสรรค์แก้วเจืออายุยี่สิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่บนแคร่หลังบ้าน
สภาพศพคือถูกยิงเข้าที่กกหู
แก้มซ้ายหัวไหล่ซ้ายใต้รักแร้ซ้าย
ชายโครงซ้ายหน้าขาซ้ายและหน้าแข้งด้านซ้าย

มีกระสุนอยู่ห้าเมตรค่ะที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ว่าเป็นลักษณะของปืนลูกซองอะนะคะ
กระสุนลูกปลายมันก็แตกระจายแบบนี้
ที่กระเป๋าคาดเอวของผู้ตายค่ะ
วางอยู่ข้างศพมียาบ้าเจ็ดเม็ด
ใกล้กันมีขวดน้ำต้มใบกระท่อมหนึ่งขวด

แล้วก็บนแคร่เนี่ยก็มีร่องรอยกระสุนปืนยิงทะลุลำโพงที่วางอยู่

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบห้าเมตร
มีรอยใบไม้นะคะถูกกระสุนปืนยิงทะลุไปแปดรู
ก็เลยคาดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่คนร้ายดักรอซุ่มยิงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ยิงผ่านพุ่มไม้ออกมา
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพกระบี่นะคะ

ไปหาหลักฐานเพิ่มแล้วก็ไปดูวิถีกระสุนนะคะ

สามารถเก็บเศษชิ้นส่วนหัวกระสุนได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ
เหมือนกับหัวกระสุนเนี่ยมันแตกระจายอยู่ในลำโพง
แล้วก็มีที่หมอน มีกระสุนปืนตกอยู่เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้
ผู้ตายคงจะนั่งเล่นอยู่บนแคร่หลังบ้านล่ะค่ะ
แล้วก็นั่งดื่มใบกระท่อมไปด้วยอะไรด้วย
คนร้ายคงจะซุ่มอยู่ใกล้ตรงนั้น
มันจะมีพุ่มไม้มีต้นปามอยู่
คนร้ายคงซุ่มอยู่แล้วใช้ปืนลูกซองยาว
ยิงมาจากระยะประมาณสิบห้าเมตรนะคะ
หลังก่อเหตุคนร้ายก็คงจะหนีไปคือเดินออกไปทางถนนลูกรัง

คือมันสามารถทะลุกับถนนเส้นนาพรุทรายขาวหมู่หนึ่งตะบนลำทับ
ว่าคนร้ายคงนัดให้รถไปรับตรงจุดนั้นแล้วก็หลบหนีไป
ครับนี่ค่ะคาดว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้
นางสาวกันนิกานวลสมศรีอายุยี่สิบแปดปี
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
หลังจากสามีไปรับเธอกลับมาจากที่ทำงาน
พอมาถึงบ้านสามีก็เดินไปนั่งเล่นหลังบ้าน

ก็เปิดเพลงฟังเธอก็อาบน้ำไป
สักพักนึงเธอบอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง
สองนัดติดติดกันอืมแต่ประเด็นคือ

เธอก็พยายามตะโกนเรียกสามีอยู่สองสามรอบ
ไม่มีเสียงตอบก็เลยเปิดประตูออกไปดู
โอ้โหปรากฏว่าสามีถูกยิงแล้ว
ประเด็นที่ว่าไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเนี่ย
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคนรู้จักมักคุ้นคุ้นเคย

ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องยาเสพติดนี่แหละ
สามีอาจจะไปรู้จักกับคนก่อเหตุ

ตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้
เพราะปกติสามีก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง

ชอบเดินออกไปคุยไกลไม่ให้ภรรยาได้ยินนะคะ

คือทำคนแปลกหน้าไม่รู้จัก

ก็แปลกอยู่นะ
เธอก็เลยบอกว่าแปลกใจที่สุนัขที่บ้านไม่เห่าเลยนะคะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายปิยพงศ์แก้วเจืออายุสามสิบหกปี
ก็บอกว่าปกติแล้วน้องชายไม่ค่อยเล่าปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟังค่ะ
วันเกิดเหตุตอนกลางวันก็กลับมาที่บ้าน
น้องชายอยู่กับภรรยาอยู่กับแม่
ลูกชายวัยสองขวบผู้เสียชีวิตเพิ่งจัดงานมาเกิดให้

หลานชายอายุแปดขวบหนึ่งคน
ตอนกลับบ้านเนี่ยน้องชายก็นั่งดูทีวีอยู่ในบ้านปกติ
ไม่ได้คุยอะไรกันมารู้ข่าวอีกทีก็คือตอนค่ำวันที่เกิดเหตุนะคะ มันก็มีอะไรนั้นตัวมันมันไปกดเทปนี่แหละไงนะนะอันนั้นมันเกี่ยวปั๊มหลังบ้านนั่นได้

ทีมข่าวของเราได้คุยกับพันธ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนะพรกุล
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ได้ข้อมูลมาว่าเบื้องต้นตอนนี้
ตั้งประเด็นเอาไว้สองเรื่องหลัก
เรื่องแรกที่ให้น้ำหนักค่อนข้างมากก็คือเรื่องของยาเสพติด
อาจจะเป็นลักษณะของการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติดนะคะ
เพราะผู้เสียชีวิตเองเคยต้องโทษในคดียาเสพติด

กลับมาอยู่บ้านทำอาชีพเป็นช่างรับเชื่อมเหล็ก
แต่ยังอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอยู่นะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
แต่ตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักเรื่องของยาเสพติดมากกว่านะคะ
คือญาติให้ข้อมูลว่าสองสามวันก่อนเกิดเหตุมีบุคคลต้องสงสัย

ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบที่โทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิต
ว่ามีใครโทรเข้าโทรออกบ้างนะคะ